ค่ะที่ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นติดโควิดแต่ว่าล่าสุดเริ่ม

เมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะนี่เลยค่ะเธอยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลค่ะ
แบบสีหน้าสีตานี่คือแจ่มใสสดชื่นมากพร้อมกับแคปชั่นว่า
หมอให้กลับบ้านแล้วนะ กักตัวต่อที่บ้านครับ
ดีใจด้วยนะคะดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหลังจากนี้
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มมิคทองระยะค่ะ
ที่เข้ารับการรักษาตัวเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
แจ้งข่าวว่าตอนนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
อาการทั่วไปเป็นปกติดีครับ แต่ว่าต้องกักตัวต่อที่บ้านอีก สิบสี่ วันค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับนักแสดงสาวยุ้ยจิรนันคนนี้ค่ะ
ก็ตรวจพบเชื้อโควิดเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาเช่นกัน
นี่เลยค่ะเธอโพสต์ภาพคู่กับน้องหมาสุดที่รักเป็นไงคะ
แคปชั่นคนเก่งต้องยิ้มเยอะนะ
กอดอะไรกอดน้องหมา ใช่ค่ะ คิดถึงอะเนาะ

ที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะ
ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ดูสิคะเย่พรุ่งนี้ได้กลับบ้านแล้ว
ก็แสดงความยินดีด้วยคือเอาจริงไม่มีใครอยากจะติดเนาะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเช่นเดียวกับหนึ่งหนุ่มอองตวนค่ะ
คนนี้ก็คือตั้งแต่สี่มกราค่ะที่ตรวจพบเชื้อโควิด
ซึ่งผลออกมาค่ะเป็นลบก็คือหมายความว่าไม่พบเชื้อแล้วนั่นเองค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าร่างกายโดยรวมตอนนี้นะคะปกติดีไม่มีอาการใดๆเลย
ซึ่งไม่มีอาการแบบนี้มาสามวันแล้วค่ะ
แต่ว่ายังต้องกักตัวจนกว่าจะครบกำหนด

อีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้ยังไม่หายค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับหนุ่มตั้มวราวุฒิค่ะ
คนนี้ยังไม่หายป่วยโดยหนุ่มตั้มเนี่ยเขาได้อัปเดตอาการป่วย
ซึ่งตั้มบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้รักษาอยู่ในฮอสพิเทลค่ะ

ไม่มีอาการเจ็บคอไม่มีไอทุกอย่างคือดีขึ้น

ตอนนี้ผมก็มีแค่อาจจะแบบ เจ็บคอมีไอบ้างอะไรเงี้ย
แต่วันที่เป็นแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีไข้ปวดหัวนะครับ
แต่ ตอนนี้ได้กินยา
ตามที่หมอบอกนะฮะวันนี้ก็ดีขึ้น

เพราะว่าตอนที่ผมติดไม่มี

อยากบอกทุกคนว่าตอนนี้มันอันตรายมาก ค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้ารู้ว่าไปในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง แล้วก็ขอดีใจ กับทุกคน ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ แล้วก็เป็ นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ คะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาหายดีเร็วๆ แล้วก็เฝ้าระวังตัวเองกันอย่างเต็ม ที่เลยนะคะคุณผู้ชมอะ ค่ะ กลับมาสร้าง รอยยิ้มให้กับแฟนคลับเร็วๆนะคะ